คุณผู้ชมและทั้งสองท่านนะฮะเชื่อหรือเปล่าว่าบางทีคนเราเนี่ย
ตายแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นตายไปแล้วไปปรากฏตัวให้คนอื่นเห็น
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้วคุณผู้ชมอย่างที่สมุทรประการเนี่ยนะฮะ
พ่อค้าขายน้ำแข็งเขาไปเจอเมื่อวานว่าเสียชีวิต
ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักสามวันก็คือประมาณสักวันศุกร์ได้
แต่ล่าสุดเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพ่อค้าขายขนมเปี๊ยะร้านอยู่ตรงข้ามกัน
เห็นว่าตัวคนนี้เดินไปซื้อขนมเปี๊ยะที่ร้านเขาแต่มารู้เมื่อวานว่าเขาตายไปแล้ว
โอ้โหช็อกเลยขนลุกสู้อ้าวเมื่อวานยังมาซื้อขนมเปี๊ยะอยู่เลย
แต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจมาบอกว่าเฮ้ยเขาเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
นั่นหมายความว่าวิญญาณใช่ไหม ที่มาซื้อของร้านเขา นั่นสิฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นเลขที่หนึ่งเก้า
ถนนชุมนุมพาณิชย์นะฮะตำบลตลาดอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
ตำรวจได้รับแจ้งว่าไปเจอศพผู้ชายเสียชีวิตในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
นะทราบชื่อคือนายอดีศักดิ์ปรีชาธวนิชอายุสี่สิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านขายน้ำแข็งเขาเช่าตึกนี้ นะเอาไว้ทำธุรกิจ
จากการตรวจสอบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วันนะครับ
ทีนี้ไปถามเจ้าของร้านขนมปังซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตึกที่ผู้ตายเขาอยู่
ชื่อว่านายคำใสภูตาเศษอายุสี่สิบแปดปีแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตาย
บอกว่าผู้ตายเนี่ยนะเป็นโรคเบาหวานเป็นความดันไปหาคุณหมอรักษาตัวเป็นประจำเลย
ล่าสุดเห็นครั้งสุดท้ายวันเสาร์ ผู้ตายเนี่ยสั่งขนมปังให้ไปส่งที่ห้อง
หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
คนงานที่ขายน้ำแข็งเดินบอกว่าเฮ้ยทำไมมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องนอน
คนงานอยู่ข้างล่างนะฮะตัวเจ้าของอยู่ข้างบนก็พากันเดินตามกลิ่นขึ้นไป
หนูตายหรือเปล่าไปดูตรงซอกนั้นซอกนี้ซิสุดท้ายไปเจอเจ้านายตายอยู่ที่บนห้องนอนครับ
นะฮะก็เลยแจ้งกู้ภัยมาเก็บศพไปชนะสูตรสาเหตุการตายติดต่อญาติมารับศพไปประกอบพิธีต่อไป
แต่อ้าวกู้ภัยมาตำรวจมาชาวบ้านก็ต้องไปมุงเฮ้ยมีอะไรกันหรือเปล่า
มันมีเรื่องชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีพี่คนหนึ่งสวมเสื้อสีแดง นะฮะชื่อว่าคุณปาน นี่คนนี้ฮะ
คุณปานอายุ ห้าสิบสาม ปีเขาเป็นคนขายขนมเปี๊ยะและอุปกรณ์สังขพันธ์ร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านขายน้ำแข็งบอกว่า
เฮ้ยไม่รู้มาก่อนว่าเฮียขายน้ำแข็งก็ตายแล้วเพราะว่าเมื่อวานตอนบ่ายสองตัวผู้ตายเดินมาซื้อขนมเปี๊ยะเขาอยู่เลยซื้อไปสามชิ้น
พูดเป็นเล่นนะ จริงแถมยังพูดกับแม่ค้าด้วยว่า จะกินขนมเปี๊ยะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ นั่น
ต่อไปไม่กินอีกแล้วนะ ก็ไม่ได้คิดเลยว่าคนที่มาพูดอะตายไปก่อนหน้านั้นแล้วอะ ค่ะ ครับ
แล้วจากนั้นน่ะเดินไปหาหมอที่คลินิกแถวตีนสะพานลัดโพเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะอดิศักดิ์จริงๆแล้วก็เป็นคนชอบกินขนมเปี๊ยะมาก
นะฮะแต่ทำไมถึงพูดอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้สนใจอะไรพอมารู้ว่าเขาตายไปก่อนหน้าวันที่เขาจะเห็นว่าไปซื้อขนมเปี๊ยะเนี่ยขนลุกสู้เลย โอ้โห
นั่นหมายความว่าวิญญาณของเขาออกไปซื้อขนมเปี๊ยะแล้วก็เดินไปคลินิกอะไรแบบนี้นะฮะเอาไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กับเรื่องแบบนี้นะฮะ
มันก็มีเรื่องราวเล่ากันมาบางทีคนตายไม่รู้ตัวว่าตายก็ยังไปปรากฏให้คนเห็นมากมายเหมือนกัน นะครับ ค่ะ